คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าต่อนะคะเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ที่มีพ่อแม่ลูกรวมแล้วห้าคนไปอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก่อนหน้านี้มันมีคลิปภาพหลุดออกมาว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ไปทะเลาะกับครอบครัวนี้
ซึ่งครอบครัวนี้เขาอ้างว่าก็เพราะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวกับลูกสาวเขา
อายุประมาณสิบต้นยังเป็นเยาวชนอยู่ค่ะแต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมากลายเป็นว่ามีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ว่าครอบครัวครอบครัวนี้ไปอาศัยอยู่หลายวัดหลายจังหวัดแล้วไปก่อเหตุในลักษณะที่ว่าชอบไปแบล็คเมลพระและเจ้าอาวาส
ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะครอบครัวนี้ตั้งใจไปก่อเหตุแบล็คเมลพระหลายที่หรือเปล่า
ใช่เขาก็เรียกว่าเป็นครอบครัวหันศานะคะลักษณะเหมือนแบบก็ให้ลูกสาวให้ภรรยาวิ่งไปกอดพระอะไรแบบนั้นตามคลิปแรกที่เราออกมา
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ต้องขยายผลเพิ่มเพราะไปไปมามาทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าเอ๊ะมันมีคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมา
เป็นคนหน้าคล้ายเจ้าอาวาสรูปนี้แหละที่ทะเลาะกับครอบครัวหรรษาครอบครัวนี้ในวัดที่สระบุรีแต่คลิปคลิปนี้เหมือนกับว่าพระเนี่ยก็มีพฤติกรรมวิดีโอคอลกับเด็กสาวจริงๆ
เป็นลักษณะของการพูดจาเชิญชวนส่อไปในเรื่องลามกอนาจารไป ไม่ได้สวมเสื้อผ้านะ ไปดูเท่าที่ดูได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าขยายผลให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปลักษณะแบบนี้เหมือนกับพระรูปนี้ตั้งกล้องวิดีโอคอร์กับผู้หญิงคนนึงอยู่ในห้องน้ำแล้วเหมือนกับเนื้อตัวคือเปลือยเปล่าอะค่ะมือกุมอวัยวะเพศเอาไว้ผู้หญิงที่คุยอยู่ปลายสายก็พูดจาตอบโต้ในธรรมนองที่ว่าหนูยังไม่เห็นของหลวงพี่เลยลักษณะประมาณนี้นะคะ
พระรูปนี้ก็ยิ้มยิ้มเหมือนกับเขินเหมือนอายเหมือนพูดจาส่อไปทางละมกอนาจารกันนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งคือพระรูปเดิมวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนที่นั่งอยู่ในรถนะคะที่เบาะหลังคุยกันไปสักพักเริ่มถกจีวร เห็นอ๋อ ขาแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกับจะโชว์ของลับ แล้วก็ทำหน้ากรุ้มกริ่มแต่ตามภาพที่อ๋อ

ในลักษณะ ที่ว่า คือ เด็กสาวคนนี้เขาบอกกับทาง ครอบครัว ว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ครอบครัวก็เลยบอกให้ลูกสาวบันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน แล้วก็จะได้เอาคลิปนี้ ไปขอ เงิน ไปขอเงินพระรูปนี้ คิดกระบาทเหรอ คะ ตังไปไหนทำไมคะ บ้าอะไรคะเนี่ยค่ะ จะให้ เขา เป็น เหมือน คนที่เขาเป็น นอกจากนี้นะคะ มีภาพ ที่พระรูปเดิมเลยค่ะนี่ค่ะภาพนี้นะคะพาเด็กสาววัยสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ ไปเที่ยวเขื่อน
วัด ไปกันสองคนก็เดินไปบนถนนแบบนี้ ไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะคะ มีคลิปเสียงการคุยกันค่ะระหว่างพระรูปนี้แหละกับเด็กสาววัยสิบเจ็ดคนนี้แหละและคุยกันในลักษณะ ทางเพศอะค่ะ
กอดผีดีกว่าผีสวยกับ สวยกว่าคนที่พูดอีกอะ มันร้อนด้วยราคะ เลยต้องออกมาอาบน้ำดับร้อนก่อนต้องมาเจอกับ
ให้หลวงพี่ไปอยู่ข้างบนดีกว่า
ไม่ได้นอนเล่น อย่างนี้นอนตากยุงนะทำไมครับ
นี่แหละค่ะคือทีมข่าวของเราพยายามจะตามความคืบหน้า
ไล่เรียงประเด็นตั้งแต่ครอบครัวหันศา

เพื่อที่จะแบล็คเมลจะขอเงิน
แต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาขยายผลไปมา
มันก็มีคลิปที่เหมือนกับพระเอง

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ
ได้รับการยืนยันจากพระที่ใกล้ชิดกับเจ้าอาวาสว่า
ครอบครัวหันศาเป็นชาวเมียนมามาขออยู่ในวัดมาขอข้าววัดมาขออยู่
เขาก็บอกในมุมนี้ไงแต่พฤติกรรมของพระเนี่ย
มันก็ทำแบบนี้ไม่ได้อยู่ดีนึกออกไหมคะ คืออ้าวเนี่ย ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะดูจากคลิปที่ออกมา ก็
ก็ถ้าจะบอกว่าเป็นการแบล็คเมย์มันก็ต้องมีการสืบสวนชี้แจงหรือว่าพระรูปนี้ก็ต้องออกมาชี้แจง
หรือแจ้งตำรวจอะไรก็ว่ากันไปอะว่าคลิปนี้มันมีอะไร
ก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นมีใครบังคับให้ท่านพูดจาแบบนี้หรือว่าถอดเสื้อผ้าแบบนี้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราขยายผล

คือเรื่องนี้ต้องตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ